เพราะว่าเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากชาวบ้านนะ
ว่าจะมีแก๊งวัยรุ่นแก๊งหนึ่งชื่อว่าแก๊งฝรั่ง

แต่แก๊งฝรั่งมักจะมารวมตัวกัน
แล้วก็มีเรื่องของยาเสพติดมาเกี่ยวข้อง
การรวมตัวกันรวมตัวอยู่ริมถนนเลยนะคุณผู้ชมฮะ
ไปดูตอนเจ้าหน้าที่ตำรวจไปพบนะฮะแล้วก็ทำการควบคุมตัวครับ
ทั้งหมด ออกจากรถ ออกจากรถ ออกจากรถ อย่าขัดขืน อย่าขัดขืน ออกมา ออกมา นอนลง นอนลง นอนลง
มึงอย่าเข้ามาใกล้นอนลง นอนลง นอนลง
มึงมานอนนี่ มานอนนี่ มานอนนี่
นอนลง นอนลง

แล้วก็มาเจอพอดีแก๊งฝรั่งแก๊งนี้นะฮะ
กำลังรวมตัวกันอยู่ตำรวจก็เลยต้องควบคุมตัวนะฮะ
เราบอกนอนลงนอนลงอย่ามาใกล้อย่าขัดขืนนะครับ
วัยรุ่นกลุ่มนี้รวมตัวกันในการตั้งชื่อว่าแก๊งฝรั่ง
หรืออีกชื่อหนึ่งคือแก๊งนรกคุณ
มีสมาชิกรถจักรยานยนต์กว่าสิบคันนะฮะ
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ดัดแปลง

ถนนสายบ้านกกดู่บ้านห้วยหวาย

นอกจากแข่งกันบนท้องถนนแว้นกันแล้วนะฮะ
ยังตั้งวงกินเหล้าอยู่ริมถนนแบบนี้
ชาวบ้านบอกโอ้โหกลัวสร้างความเดือดร้อนฮะ

กลัวเรื่องของยาเสพติดด้วยนะครับ
ทีนี้ตำรวจก็เลยนำกำลังมาจับกลุ่มนะครับ
ก็พบแก๊งฝรั่งหรือว่าแก๊งนรก

ที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่สามารถควบคุมตัว

วัยรุ่นก็มีทั้งชายแล้วก็มีทั้งหญิง
เอาไปตรวจปัสสาวะพบม่วงสองคนคุณ
ก็คือนายวัชรินอายุยี่สิบเอ็ดปี
แล้วก็นายทวีศักดิ์อายุยี่สิบสองปีฮะ
สอบสวนทราบว่าแก๊งฝรั่งหรือว่าแก๊งนรก
เขาชอบนัดหมายรวมตัวกัน
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์แข่งกันบนถนนเลย

ชาวบ้านแจ้งเบาะแสมาให้ตำรวจ
บอกตำรวจช่วยมาจับทีกลัวยาเสพติดเนี่ยมันจะระบาดในชุมชนนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวก็แจ้งข้อหาแล้วฮะเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง
ดัดแปลงสภาพรถสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้าน
แล้วก็นำตัวพร้อมรถส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ